มาดูเรื่องของสามีภรรยาคู่นี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ภรรยาเนี่ยเป็นแม่ค้าขายหอมขายกระเทียม
ส่วนสามีเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวย่านบางขุนเทียนค่ะ
ภรรยามาร้องขอความเป็นธรรมนะคะบอกว่า
สามีของเธอเนี่ยถูกจับในข้อหานักเลยค่ะ

อาชญากรรมของเขาไม่มีนะ ใช่ใช่

ไม่พี่โทรหาผู้กำกับโทรหาสารวัตรมาเลย ไม่ได้
ไม่ไม่จะคุยกับผู้กำกับเลยไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยคลิปนี้ภรรยาเป็นคนถ่ายนะ
เพราะว่าเขาสงสัยคือเขาก็ตกใจว่า
โอ้โหทำไมข้อหามันรุนแรงร่วมกันค้ามนุษย์
แล้วคนที่มาจับบอกว่าเนี่ยถูกซัดทอดว่า
นายพยุงหรือในบอลเนี่ยเป็นคนขับรถตู้ไปส่งแรงงานต่างด้าว

ต้องเท้าความให้ฟังว่าเนี่ยเขาว่ายังไงไปถึงจังหวัดตราด

เพราะว่าไม่เชื่อว่านี่เป็นหมายจับของจริง
แล้วก็กลัวด้วยเอามิจฉาชีพมาสวมรอยเป็นตำรวจหรือเปล่า

ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไปที่สพนบอน

เนี่ยค่ะนี่คือที่เขาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
คุณจันเพลซึ่งเป็นภรรยาของนายบอล
เป็นแม่ค้าขายหอมแดงขายกระเทียมเนี่ย

ล่าสุดเพิ่งนั่งรถตู้กลับบ้านที่ศรีสะเกษ
แค่นั้นเองไม่เคยไปจังหวัดตราดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
จะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับได้อย่างไร

เพราะครอบครัวเองก็ไม่มีเงินประกันตัว
และไม่มีเงินจ้างทนายสู้คดีด้วย

พันธุ์ตำรวจโทสมศักดิ์ผลกระโทก

การขยายผลจากผู้ต้องหาในคดี

สารวัตรใหญ่ยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์

ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับไปแล้วนะคะ

ก็เครียดเลยค่ะกังวลด้วย

รถตู้ก็ไม่เคยขับขับรถตู้ไม่เป็น

กับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ ผมก็อยากให้
วินอยู่สิบกว่าปีวิ่งวินอยู่สอนอเทียนทะเลข้างป้อมจราจรเทียนทะเลครับแล้วที่จังหวัดตากเนี่ยผมไม่เคยมาเลยผมไม่เคยรู้จักด้วยครับ แล้ววันนี้เขาจะส่งส่งฟ้องศาลได้ไหม ครับผมส่งฟ้องศาลครับ อ่านี่แหละค่ะล่าสุดนางจันเพญ
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องหาตามหมายจับ
ยืมเงินจากคนรู้จักมาเช่าหลักทรัพย์

กำลังจะมาจากกรุงเทพมาประกันตัวสามีที่ศาลจังหวัดตราด
แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างติดต่อทนายของศาล

เจ้าตัวทั้งสองคนก็วิงวอน
ขอความเป็นธรรมกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ